ช่วงนี้เราต้องมาอัปเดตดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ

วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันลอยกระทงไหมคะ
ค่ะ ต้องอัปเดตกันหน่อยนะคะในเรื่องของวันลอยกระทงนะคะ
เพราะว่าการลอยกระทงเนี่ยไม่ใช่แบบเราจะลอยแบบส่งลอยยังไงก็ได้

มันมีเคล็ดลับเหรอ เวลาเราจะไปลอยกระทงมีเคล็ดลับเหรอคะไม่ใช่ว่าอุ้ยชอบกระทงนี้ลอยเลย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เราต้องละเอียดนิดนึง

เรื่องแรกเนี่ยที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของเลิกดี ยังไงครับ

ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นเลิกดีในทางโหราศาสตร์นะคะ
เนื่องจากดาวจันทร์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีเมษ ครับ

เรียกว่าได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ
เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ให้คุณอย่างมาก
หลายคนอาจจะอาจจะสงสัยว่าเอ้ยดาวจันทร์เนี่ยคืออะไร
ดาวจันทร์หมายถึงเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม
ถ้าสมมุติว่าใครที่มีโอกาสได้ไปลอยกระทงในวันนี้
ก็เท่ากับมีโอกาสได้สัมผัสแสงจันทร์ไปด้วย

ถูกต้องเลยค่ะก็จะส่งผลทำให้คนที่ไปลอยกระทงในวันนี้เนี่ยมีเสน่ห์
มีคนรักมีคนเมตตาเอ็นดู
ก็จะดูรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือ
แล้วอย่างนี้คนโสดก็ยิ่งดีสิคะไปลอยได้ใช่ไหมคะช่วงนี้
อย่างคุณใบตองเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาด สวยๆอย่างเงี้ย ต้องไป
ไปนอนกิ้งเกือกอาบแสงแดด
ไม่ใช่แสงแดดสิแสงจันทร์แสงจันทร์ใช่
แล้วคนมีคู่ล่ะได้ไหมคะเสริมเสน่ห์ด้วยได้ไหม
จริงก็ได้นะคะเพราะว่าเวลาที่คนมีคู่ไป
มันอาจจะไม่ได้แปลว่าในเรื่องของความรักอย่างเดียว
ก็จะเป็นเรื่องของว่าเวลาคนที่ทำการค้าขายก็จะมีลูกค้ามาเยอะ
มีเรื่องของโชคลาภบุญภาวาสนาส่งว่างั้น
คือเหมือนกับแบบเกี่ยวในเรื่องของคนเมตตา

ใช่ค่ะให้มีคนช่วยเหลือมีผู้ใหญ่เอ็นดูเจ้านายช่วยเหลือเรา

แล้วอย่างนี้อย่างที่หมอไก่บอกว่ามันจะต้องมีเลิกงามยามดีในการออกไปลอยกระทงด้วยเหรอคะ อ่านะคะ
เวลาที่ดีที่สุดค่ะจดเอาไว้เลย

ยี่สิบสองนาฬิกาสี่นาที
ก็คือสี่ทุ่มกับอีกสี่นาที

คือเป็นเลิกดีเขาเรียกเป็นเลิกพระจันทร์เพ็ญ

ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่พอมองเวลาปุ๊บพลาดไปแล้วเวลาเลยไปแล้ว

ก็คือเขาเรียกว่าดูเลิกธรรมชาติให้สังเกตธรรมชาติ

เวลาที่พระจันทร์ขึ้นสู่จุดสูงสุดก็คืออยู่เหนือศีรษะอันนี้ถือว่าได้เหมือนกัน
พระจันทร์อยู่ตรงกลางศีรษะพระจันทร์เราแหงนมองแบบสุดเลยอ๋อตรงเราพอดี

ใช้ช่วงเวลานั้นในการลอยกระทงได้ถือว่าเป็นเริกดี

แล้วอย่างนี้หมอไก่เวลาเราไปซื้อกระทงเนี่ยค่ะจะต้องมีอะไรในกระทงบ้างที่เราจะต้องลอยกระทงกันวันนี้
ส่วนประกอบหลักนะคะก็คือในเรื่องของทูบเทียนกับ

ธูปเทียนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสื่อในการอธิษฐานจิตของเรา
ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยต้องการที่จะขอพรธรรมดาขอพรในเรื่องของการงานการเงิน
ก็ใช้ทูบเนี่ยสามดอกเทียนหนึ่งเล่ม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่จะเน้นในเรื่องของความรักค่ะ
ให้ใช้ทูบสามดอกเหมือนกันแต่ว่าเทียนเนี่ย

คือต้องเป็นคู่ว่าง่ายเถอะถ้าอยากจะมีคู่มีแฟน
อยากจะได้ฟงได้แฟนก็จัดเทียนไปเลยสองเล่ม
แล้วคนไปลอยเป็นคู่อย่างนี้ต้องใช้เทียนคู่อีกไหมคะหมอไก่
ริงเนี่ยถ้าสมมติว่าอยากให้ความรักเนี่ยยั่งยืนก็ใช้เทียนคู่ก็ได้

แล้วนอกจากเรื่องของทูบเทียนแล้วเนี่ยจะต้องมีดอกไม้ใช่ไหม
กระทงเราจะมีดอกไม้ก็จะมีหลายดอกสีนั้นสีนี้มันมีความหมายไหมคะ
มีความหมายเช่นกันนะคะดอกไม้อย่างแรกก็คือเราต้องดูว่าเป็นดอกไม้ที่มันสด
ดอกไม้สดดอกไม้ไม่เหี่ยวไม่ใช่มาถึงปุ๊บคอตกมาเลย อ่า

ไม่ดีไม่ดีไม่ดีคือดอกไม้ต้องเอาแบบสวยมันสดใส
นะคะไม่แบบไม่ไม่ใช่ดอกไม้ที่มีหนาม สมมุติว่าเป็นกุหลาบเราก็เด็ด เด็ดเอาแต่เอาแต่ดอกมัน กุหลาบได้

ค่ะอย่างนี้ก็แบบนี้ก็คือเอาหนามออกเอาก้านออกแล้วเหลือแต่ตรงดอกกุหลาบอย่างนี้ใช้ได้

ก็คือไม่เหี่ยวไม่ดำไม่เป็นดอกปลอมแล้วก็ไม่มีหนาม

ประมาณนี้นะคะแล้วอย่างนี้ในส่วนของสีต่างๆของดอกไม้เนี่ยเกี่ยวข้องกับวันเกิดของเราไหมของคนซื้อที่จะลอยกระทงไหม
เกี่ยวนะคะก็คือจะต้องดูว่าคนที่จะลอยกระทงเนี่ยคือเกิดในวันอะไร นะคะ
ถ้าสมมติว่าใครที่เกิดในวันอาทิตย์ ให้เน้นดอกไม้เนี่ยเป็นโทนสีแดงแบบนี้เลย วันอาทิตย์
ประจำวันอาทิตย์อยู่แล้วสีแดง
ใช่เลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่เกิดในวันจันทร์แล้วก็วันพระฤหัสบดีนะคะ
ให้ใช้ดอกไม้เนี่ยโทนสีขาวหรือว่าสีเหลืองสีนวลอย่างนี้ได้
อันนี้ได้ของดิฉันได้เกิดวันจันทร์มีสีขาวเยอะอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ก็คือให้เน้นขาวเราอาจจะมีสีอื่นแซมบ้างก็ได้แต่ว่าขาวเนี่ยต้องเป็น ส่วนใหญ่เป็นหลัก

หรือว่าเหลืองดอกดาวเรืองต่างแบบนี้ได้สำหรับคนเกิดวันจันทร์กับพฤหัสนะคะ
ส่วนคนที่เกิดวันอังคารล่ะคะ
คนที่เกิดในวันอังคารนะคะร่วมกับคนที่เกิดในวันศุกร์เลยนะคะ
ให้ใช้ดอกไม้เป็นโทนสีออกชมพู

เป็นบัวชมพูก็ได้นะคะเป็นดอกอะไรสีชมพู

เน้นไปที่ดอกไม้ที่เป็นสีชมพูนะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารและวันศุกร์นะคะ

วันพุธให้เน้นเป็นโทนสีเขียวเลย
เขียวเลยก็คือเป็นกระทงเขียวไม่ต้องมีดอกไม้เหรอคะ
จริงใส่ดอกไม้ได้แต่ว่าอย่าใส่ให้มันเยอะมาก
ให้สีเขียวมันเป็นสีเมนหลักของกระทงนะคะอย่างนั้นจะดี
แต่ส่วนใหญ่กระทงก็สีเขียวทั้งนั้น
ใช่จริงมีกระทงสีชมพูด้วยนะเป็นขนมปัง

คือวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยขอให้เน้นดอกไม้เนี่ยเป็นโทนสีม่วง

หลักก็คือเป็นสีประจำวันเกิดนั่นแหละ
ใช่จำง่ายเนอะสีประจำวันเกิดของเรานั่นเอง
นะคะก่อนลอยกระทงสี่ทุ่มสี่นาทีต้องอธิษฐานยังไงคะหมอไก่

อย่างแรกนะคะก็คือให้ตั้งจิตก่อนตั้งจิตตั้งสมาธิก่อนนะคะแล้วก็ท่องนโมสามจบ

ใช่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นคำอธิษฐานสำหรับการลอยกระทง ครับ
หลังจากนั้นนะคะที่เราเนี่ยท่องเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็ให้เรานะคะบอกชื่อวันเดือนปีเกิด

ขอแนะนำว่าให้อธิษฐานเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น
ขอเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้น
บางคนขอบอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
มีโชคมีลาบขอให้ปีนี้ได้เลื่อนขั้น

ขอเพียงหนึ่งเรื่องที่เราตั้งจิตตั้งใจเอาไว้นะคะ

มีราศีที่ห้ามพลาดการลอยกระทงในปีนี้เลย

ดวงสองราศีที่จะพูดดังต่อไปนี้เนี่ย

ราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมษ ราศีเมษ
ใช่ค่ะชาวราศีเมษนะคะเรียกได้ว่าดวงมีเสน่หมตามหานิยมในช่วงนี้
คือหมายถึงว่าจะมีคนช่วยเหลือคนเมตตาเอ็นดู

ถ้าใครที่ยังโสดอยู่สำหรับชาวราศีเมษ

อยากมีแฟนไหมเล่าราศีเมษไปลอยกระทงเลย
เรื่องเมตตามหานิยมก็ได้แล้วอีกหนึ่งราศีล่ะคะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้น

แล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ที่คอยแบบช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้วย

มีโอกาสได้ไปลอยกระทงเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาที่ดีอย่างยิ่ง
ไปได้เหมือนกันนะแต่ว่าอย่างที่บอกแล้ว
คนไม่มีโอกาสได้ออกจากบ้านเราลอยทางออนไลน์เราอธิษฐานแบบนี้ได้ไหมหมอไก่ ได้เหมือนกัน

คุณผู้ชมก็นำไปปรับใช้กันก็แล้วกันนะคะนี่ก็เป็นเคล็ดลับในวันลอยกระทงนะวันนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมมีความสุขกับการลอยกระทงด้วยนะคะและแน่นอนว่าวันนี้หมอไก่ก็จะมาตรวจสอบดวงชะตาให้กับ ครับ
ผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านนะคะและผู้โชคดีก็จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ค่ะ ค่ะ อ่านะคะมาจากวัดหลวงพ่อโสธรเลยนะ คะจะเป็นพระผงปิดทอง หลวงพ่อโสธร นะคะ พุทธคุณเนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของหน้าที่การงาน ให้ประสบความสำเร็จเหรออ๋ อ ค่ะ ครับ
เอาล่ะและสำหรับวันนี้ผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบ
ดวงชะตากับหมอไก่ได้แก่คุณ
คุณสะสิพาตาสิงแจ่มค่ะ
เกิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะ
ถามเรื่องของการงานการเงินและความรัก
รอคนรักที่จะกลับมาจากแดนไกล
คิดถึงใจจะขาดว่างั้นเถอะ
เรื่องแรกก่อนเลยนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
หน้าที่การงานในช่วงนี้นะคะคุณสสิภาตาเนี่ยโอ้โหต้องเหนื่อย

กับการทำงานคืองานเยอะงานยุ่ง
แต่ว่าความก้าวหน้าเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจน

ใช่ก็คือต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง
ที่จะก้าวขึ้นไปข้างหน้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ใช่เลยค่ะนะคะแล้วในช่วงนี้เนี่ยจะหวังพึ่งแบบพึ่งผู้ใหญ่
พึ่งผู้บังคับบัญชาหรือว่าเจ้านายเนี่ยพึ่งไม่ค่อยได้

แต่ว่าที่พูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้แบบว่าตัดทอนกำลังใจนะ
ไม่ใช่ว่าแบบชีวิตจะไม่ประสบความสำเร็จ

ช่วงนี้ถึงแม้ว่ามันจะอะไรไม่ได้เป็นไปดั่งใจ

แล้วเรื่องของความรักล่ะคะ
เรื่องของความรักนะคะบอกได้เลยว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้มีแฟนอยู่
ค่ะ คู่นี้เขาเรียกว่าเป็นคู่ยืดเยื้อ

คู่ยืดเยื้อเนี่ยหมายถึงว่าเป็นคู่ที่เหมือนกับว่าทะเลาะกันบ่อย

แต่ว่าถ้าสมมติว่าประคองรักไปได้ถึงอายุเนี่ยสามสิบสี่ปีมีโอกาสแต่ง
เห็นเขาบอกว่าเขารอคนรักกลับมาจากแดนไกล
คือบางทีอยู่ไกลกันความรักมันห่างเหินนะ

มันก็จะมีทะเลาะกันจุ๋มหยุ่มหยิมบ้าง

โอ้ก็ยังว่าเนอะอยู่ไกลกันก็มีทะเลาะ
ไม่เข้าใจกันบ้างเล็กน้อยแต่เหมือนลิ้นกับฟันแหละ
เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคุณสะสิภาดานะ
ยังไงขอให้คุณอดทนสู้นะคะวันนี้
คุณเป็นผู้โชคดีแน่นอนได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
แล้วยังได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปด้วยนะคะ
ได้ไปแล้วเนี่ยคุณศาสิภาตาจะต้องทำยังไงบ้างคะหมอไก่
อย่างแรกนะคะให้ตั้งสมาธิก่อนนะคะ
อยู่คนเดียวได้ยิ่งดีนะเพราะว่าจะทำให้เรามีสมาธิเพิ่มขึ้นนะคะ
จากนั้นให้ท่องนโมสามจบ แล้วก็ท่องคาถาบูชาหลวงพ่อที่จะมีให้ไปด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็ให้อธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็บอกได้เลยนะคะว่าเราต้องการอะไร
ขอพรเรื่องอะไรเพียงหนึ่งเรื่องเหมือนกันขอพรกันไปได้นะคะ
และสำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่แบบนี้นะคุณผู้ชม

แล้วเดี๋ยวเราจะคัดเลือกผู้โชคดีมาค่ะ
ไก่จะมาพูดถึงเรื่องอะไรในวันพรุ่ง นี้ พรุ่ง นี้ อ่านะคะ
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงในเรื่องของโชคลาภแบบเน้นเลยดีกว่า โอ้
งวดนี้มีราศีไหนบ้างที่มีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่
โอ้โหมาแบบเหมาะเหม็งตรงจังหวะพอดี

แต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณหมอไก่ นะครับ